คุณผู้ชมมีข่าวมาเตือนภัยกันนะคะดิฉันอ่านข่าวนี้ไปแล้วก็แบบอุทาน
ตายนะที่ไม่เกิดกับตัวเองเพราะปกติเนี่ยดิฉันชอบไปวิ่งตามสวนสาธารณะ
แล้วก็น้ำดื่มเราจะไปซื้อใช่ไหมซื้อเสร็จปุ๊บ
จะวิ่งไปถือขวดน้ำไปมันก็กระไรอยู่จะชอบวางขวดน้ำไว้ตรงที่
บริเวณเขาให้ยืดเส้นคุณผู้ชายคนนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าคราวนี้น่าจะเป็นคราวเคราะห์ของเขานะคะ
เขาบอกว่าเขาถูกวางยาเพราะอะไรรู้ป่ะ
เข้าไปตรวจสอบขวดน้ำขวดนี้มันมีลักษณะเหมือนรูเล็กเล็กอะ
แล้วเขาถึงขั้นว่ากินน้ำนี้เข้าไปหนึ่งในสามของขวดเนี่ย

เพื่อนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เพื่อเตือนภัยค่ะเพื่อเตือนภัยนะคะ
เจ้าของโพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณวิโรธ

เรื่องราวมันเกิดขึ้นคือวันศุกร์ที่ผ่านมาสักประมาณสองทุ่มครึ่ง
ไปวิ่งที่สวนสาธารณะสาลากลางจังหวัดนนทบุรี
แล้วไปซื้อน้ำดื่มจากเจ้าประจำรถเร่ค่ะ
ดื่มดื่มเสร็จปุ๊บเอาล่ะทำแบบเดิมเลย
วางขวดน้ำบริเวณสนามตะกร่อ

พอวิ่งเสร็จปุ๊บสี่กิโลเมตรค่ะ
กลับมาหยิบขวดน้ำขวดนี้ดื่ม ค่ะ
พอดื่มตอนนั้นนะก็รู้สึกแล้วล่ะว่ามันเฝื่อน
แต่ยังไม่เอกใจเพราะที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้
ไปสักประมาณหนึ่งในสามของขวด
แล้วก็เอาขวดน้ำไปใส่ที่ช่องเก็บในรถมอเตอร์ไซค์ของเขา
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปนั่งกินจิ้มจุ่มกับน้องที่ออฟฟิศ
ตอนนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเริ่มมีอาการแล้ว
เห็นภาพมันหมุนวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งหายใจติดขัด
เหมือนกำลังจะหมดสติอ่อนแรงลงเรื่อยนะคะ
น้องที่ออฟฟิศที่กำลังนั่งทานกัน
นั่งทานจิ้มจุ่มกันเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลอาการมันหนักขึ้นฮะ
หนักถึงขั้นว่าลิ้นแข็งทรงตัวไม่ได้พูดไม่ชัด
อาการเหมือนสมองขาดเลือด
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายวัน

หมอยืนยันบอกว่าเป็นเพราะร่างกายได้รับสารพิษ
พอตรวจสอบขวดน้ำเท่านั้นแหละค่ะ
เขาบอกว่านี่ไงมันมีรูเจาะ
เขาเลยยิ่งมั่นใจไปอีกนะคะ
เขาน่าจะโดนวางยาพิษเพื่อหวังชิงทรัพย์
ทีนี้นำเรื่องที่เกิดขึ้นไปแจ้งความไว้ที่
ท้องที่ที่เกิดเหตุแล้วนะคะก็คือโรงพักรัฐนาธิเบส
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลตรวจเลือดอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนนะคะ
แล้วก็พอรอเสร็จปุ๊บเนี่ยผลว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันนะคะ
แต่คุณวิโรธบอกว่าที่เอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ย
คืออยากจะเตือนเตือนคนที่ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายรักสุขภาพ
อย่าชะล่าใจไปวางขวดน้ำ
เพราะอาจจะมีพวกมิจฉาชีพหรือว่าโจรเนี่ย
จ้องคอยสังเกตเราไงสังเกตเราไง
วางขวดน้ำไว้อาจจะเอาเนี่ยยานอนหลับหรือว่ายาอะไรก็แล้ว
แต่หวังจะปลดทรัพย์
แค่นาฬิกาของนักวิ่งกับสมาร์ทโฟนก็หลายหมื่นแล้วนะคะ
ใช่ใช่ นักวิ่งเขาใส่นาฬิกาที่มันแบบแพงอะ
ใช่เดี๋ยวนี้มีนาฬิกาอะไรนะที่จับการเต้นหัวใจอย่างนั้น
นักวิ่งเขาใส่กันไปใช่ไหม
คนเขาจะไปออกกำลังกายแล้วไปทำเขาได้